อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้
สันดอกว่าเบิ่งแย่งกันเด้อล่ะ
ให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
ว่าโอละนอนาง

รู้แล้วจ้าว่ารักเขารู้แล้วจ้า

มันมีโซโล่แล้วอยู่ดีหยุดตึ้ง
หยุดไป แล้วดนตรีมาพี่คิด

เลยนะขอไมค์คืนด้วยครับ นะฮะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพลงที่สอง แต่ฟังแล้วไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับ นะฮะ
มันมีมันมีท่อนหนึ่งที่ผมผมเผลอไปมอง มองพระสงฆ์แล้วมันเหมือน
เหมือนจะจำไม่ได้ครับเพลงนี้ผมสารภาพตรงว่า
ผมไม่ได้ร้องมาเป็นปีแล้วครับเพลงนี้แล้วไม่ได้ฟังเลยคือ
เกือบไปเกือบไป นี่ถือว่าใจกล้ามากใจเด็ดมากนะ ใจเด็ด
ที่กัดฟันเลยแล้วจะร้องแล้วใช้ตัวช่วยไปเพียงตัวเดียวเท่านั้นแต่ทีเนี้ย
ต้องมาดูผลประกอบการอีกทีนึงว่ามันจะออกมาแบบไหน
ขอให้โชคดีนะครับ ครับ ครับผม เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณลำเพลินวงศกรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทคุณลำเพลินร้อง
ได้ครับ
ชื่นใจค่ะร้องได้จริงค่ะครบทุกคำค่ะสมกับชื่อเพลงค่ะ
บุญพลาค่ะเลยส่งผลนะคะรับเลยสองหมื่น สองหมื่นบาทครับ
เป็นเรื่องของบุญจริงคุณป่าสองหมื่นบาทนี้อย่างที่เราทราบกันดี
ประสงค์บอกว่าจะนำไปใช้หนี้ให้หมดเลยนะครับ
ได้ใช้แล้วครับ แล้วครับ ค่ะได้ใช้ เหมือนขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์นะครับนี่หมดแล้วจากเพลงบุญพลาครับของคุณไม้พิรมพรนะครับ
ค่ะก็เป็นเพลงเพราะอีกเพลงหนึ่ง เรียบร้อยวันนี้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกน้องสาวบ้าง คืออยากจะบอกเขา
คือช่วยเหลือพี่ทุกอย่างคือเราย้ายที่มาอยู่ใหม่
เสร็จแล้วนะตรงนั้นเราไม่มีเงิน น้องสาว ถอดสร้อยในคอ
แล้วไปจำนำเพื่อเอามาให้พี่ได้มีทุนขายของ
ณวันนั้น ครอบครัวฐานะทางบ้านของน้องสาวดีไหมคะ
ไม่ค่ะเขาก็ทำงาน ค่ะ แต่เขาก็ยินดีช่วย
ยินดีปลดทองที่คอมาช่วยป้าวันนี้ได้คืนแล้วค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งสองก้อนเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ปลดล็อกเรื่องนี้แล้ว
ก็ด้วยความช่วยเหลือนะครับของคุณ ลำเพลินวงศกร
นะครับศิลปินผู้ใจบุญในช่วงของร้องได้ให้บุญของเราในวันนี้
เป็นไงครับมาออกรายการเรารู้สึกยังไงครับ ก็วันนี้ดีใจมากครับ
ลำเพลินก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับอยู่ทางบ้านนะครับ
ซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงลำเพลินน้ำนะครับ วันนี้ได้มาออกรายการนะครับ
ผมร้องได้ให้ล้านนะครับจั่งใดก็ลำเพลินฝากติดตามนำเด้อครับผม
นะครับการทำบุญการช่วยเหลือยังคงมีต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว
แล้วก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องสนุกนะครับ
ชวนคุณผู้ชมร่วมเล่นในกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายตอบชื่อเพลงผ่าน
ส่วนกติกาการเล่นเกมนะคะติดตามได้ที่ท้ายรายการนะคะ
กลับมาติดตามนะครับน้องลำเพลินวงศกรคนนี้ได้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนร้องได้ให้บุญทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้หกโมงเย็นนะครับ
หกโมงตรงทั้งสองวันครับ แต่ไม่ต้องรีบย้ายช่องไปไหนค่ะ
จบจากรายการของเรานะคะมีอีกหนึ่งรายการที่น่าดูมากค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะคะ
พี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ก็ขอบคุณลำเพลินมากแล้วกันนะคะ ที่ช่วย มาเป็นตัวแทนให้ป้า ครับผม
อย่างน้อยก็คือช่วยน้องนะคะ ลำเพลินก็จะพยายามสู้ต่อไปนะครับ
เพื่อให้ป้ากับลุงนะครับผมได้ มีความสุขมากกว่านี้นะครับ
ผมยังไงก็สู้แน่นอนครับผม คือย้ายร้านมาแล้วสามครั้ง

ปีเดียวโดนไล่ที่ปีเดียวสามครั้ง
คือต้องออกไปภายในวันนี้ แล้วเราไปแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นเรายังไม่รู้เลยแล้วเงินในกระเป๋าก็มีไม่ถึงสามร้อย
กับสามชีวิต หลานก็ต้องใช้แพมเพิร์ต
เพลงเพลงหนึ่งที่มันจะมีคุณค่าที่สุด มันไม่ใช่อยู่ที่ความดังครับ
มันอยู่ที่เพลงนี้ให้อะไรกับสังคมบ้าง

ดีใจกับตัวเองที่ได้มอบความสุขให้กับป้า
อย่างน้อยเสียงเพลงของผมมันก็ทำให้ป้ายิ้มได้
กลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดโมก
ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐ
เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
รับกิฟเซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
หรือเพิ่ม ไลน์ Official ไทยรัฐเป็นเพื่อน
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า